ล่าสุดเนี่ยไปเจอข่าวเมาส์มอยมาค่ะมีเพจนึง
เขาไปเขียนข่าวโยงใยประมาณว่าอันนี้เขาเขียนนะเขาเขียนนะ
ดาราสาวบูมสุภาพรคบซ้อนพระเอกเกรทวรินทร
เพิ่งประกาศเลิกลากับแฟนสาวหมอออนได้เดือนกว่า
ซึ่งก็คือถ่ายละครด้วยกันนั่นแหละ
อกเซลล์กันบ่อยแล้วก็เลยสปาร์คกันในที่สุด

แต่งานนี้สาวบูมค่ะรีบออกมาเคลียร์ชัดเลยนะจากปากทันทีว่า
กับพระเอกหนุ่มเนี่ยเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น

ก็มีหนุ่มรู้ใจนอกวงการคุยกันอยู่ค่ะ

โยงคือไม่อยากให้คิดว่าแบบ
ว่าเราซ้อนกันอะไรอย่างนี้

กับพี่เกรทเราสองคนต่างบริสุทธิ์ใจ
ที่จะเป็นเพื่อนจะเป็นพี่น้องกันแบบนี้
ในฐานะ นักแสดงร่วมเพื่อนร่วมงาน

คือพี่เกรทก็เป็นคนที่อาจจะไม่ได้ถือตัว

แล้วก็จะแบบแหมพ่อหนุ่มอะไรอย่างนี้

แต่กับพี่เกรทก็คือเป็นแค่นักแสดงร่วม

บูมมีคนคุยค่ะของบูมใช่
เขาเข้าใจไหมเอ่ย
เขาก็บุมว่าเขาก็น่าจะเข้าใจนะคะ
มันจะมีข่าวนู่นข่าวนี่ข่าวนั่น

เฮ้ยเราจะไปสะดุ้งกับสิ่งที่มันไม่จริงทำไม
สรุปนะคะบูมกับเกรทก็ไม่มีอะไร
เป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยเท่านั้นนะคะ
ไม่หรอกโสดไงแล้วเพิ่งโสดหมาด
คนก็อยากรู้ว่าสาเหตุที่เลิกกับหมอออนเพราะอะไร
หรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครไปใกล้ชิดเกรทช่วงนี้

แต่ชัดเจนแล้วนะคะว่าบูมเองก็มีคนที่คุยแล้วอยู่เหมือนกันนะคะ